เอาละครับคุณผู้ชมฮะไปดูนะครับฝนตกหนัก
มันกระทบต่อ ต่อเพดานของสนามบินขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้อันนี้คืออาคารสนามบินเหรอ?
อาคารสนามบินร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมฮะคุณวราพรฮะ
ดีนะคุณวรพรไม่ไปรอขึ้นเครื่องอยู่
โอ้โหนึกว่านึกว่าแบบปรับภูมิทัศน์มีน้ำตกไม่ใช่

นะฮะนู่นแหละครับคุณผู้ชม
เพดานในสนามบินร้อยเอ็ดพังถล่มลงมาครับ
เมื่อตอนเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ฝนตกหนักครับโอ้ผู้โดยสารที่รอจะขึ้นรอจะลงเครื่อง

ล่าสุดท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานร้อยเอ็ด
ทำให้ระบบระบายน้ำในอาคารมันระบายไม่ทัน
ท่ากาศยานเร่งแก้ไขจนเสร็จสิ้นภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ
มีการขยายท่อระบายน้ำเพื่อ
รองรับสถานการณ์ฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับฟังท่านผอชี้แจงหน่อยดีกว่า การระบายน้ำนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะระบายได้ทันส่งผลให้น้ำเนี่ยเอ่อล้นขึ้นจากรางระบายน้ำจากหลังคาอาคารนะครับเข้ามาท่วมล้นเข้ามาในอาคารซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้มีฝ้าบางส่วน ชำรุดหล่นลงมานะครับ
แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายให้กับผู้โดยสารแต่ประการใด
ตลอดจนทางค่ายเองก็ได้มีมาตรการนะครับ
ขึ้นไปแก้ไขปัญหาในช่วงเวลาดังกล่าว
เข้าไปแก้ไขให้มีการเร่งระบายน้ำในในท่อระบายน้ำนะครับ
เพื่อให้น้ำเนี่ยระบายกลับไปสู่ตรงคลองระบายน้ำให้ให้ทันเหตุการณ์นะครับ
ซึ่งก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ